คุณผู้ชมครับชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลุกฮือไปปิดถนน
บอกนู่นปล่อยน้ำท่วมลงทุ่งไปลงทุ่งลงนาไป
ปะทะกับชาวบ้านสิครับที่เขามีบ้านอยู่ในอยู่ในทุ่ง
แล้วน้ำเขาก็ท่วมอยู่เหมือนกันนะครับเอาไปดูจังหวะเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ
เป็นชาวอำเภอบางบานนะครับในตำบลบางหักนะครับ
ตำบลบางหลวงตำบลวัดตะกูหลายตำบลมากันรวมตัวกัน สองร้อย คนได้
ที่สี่แยกมิยาซาว่าครับอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เรียกร้องให้กรมชลประธานระบายน้ำเข้าทุ่งอำเภอผักไห่
บรรเทาความเดือดร้อนให้หน่อยเนื่องจากถูกน้ำท่วมสูงสองเมตร
สองเดือนแล้วสองเดือนกว่าแล้วด้วย กลุ่มชาวบ้านก็ร้องทุกข์
บอกว่ากรมชลประธานรับปากแล้วไง
ว่าจะระบายน้ำเข้าทุ่งตั้งแต่กลางเดือนกันยายนแต่ก็ช้า
แล้วก็ระบายน้ำน้อยเกินไป กระทั่งนายนิวัฒน์ เพียนุลานะครับ
เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำสำนักงานระบายน้ำโครงการชลประทานผักไห่
ก็มาทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่ระบายน้ำเข้าทุ่งช้าเนื่องจาก
มีชุมชนในพื้นที่ของทุ่งผักไห่ ก็ต้องคุมน้ำไม่ให้ท่วมถนนสายบางบานผักไห่
ซึ่งเป็นถนนสายหลัก ระหว่างนั้นเองคุณผู้ชมครับ
มีกลุ่มชาวบ้านในทุ่งผักไห่เขาก็เดือดร้อนน้ำท่วมจากการระบายน้ำเข้าไปใช่ไหม
มาโต้เถียงกันเอาล่ะสิเกือบจะปะทะกับตำรวจนะฮะนะครับ
ต้องเข้ามาแย่งคือคือชาวบ้านเกิดจากปะทะกัน
ตำรวจเนี่ยต้องเข้ามาแยก สุดท้ายนะครับ
ตัวแทนชาวบ้านนะครับทั้งสองฝ่ายก็ปกฝ่ายปกครองตำรวจชลประทาน
พูดคุยตกลงกันใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีครับ
ข้อสรุปเป็นยังไง ชนรับประทานผักไห่จะเปิดประตูระบายน้ำ
ทั้งสามประตูที่เปิดอยู่แล้วเพิ่มขึ้นแต่จะระบายน้ำในปริมาณที่ไม่กระทบกับชาวบ้านครับ
ก็เป็นที่พอใจแล้วแยกย้ายกันไป ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาท่าทางจะมีปัญหาแล้วล่ะครับ